วันนี้ประชาชนในอังกฤษนะครับก็ได้ร่วมฉลองในวโรกาสที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง
มีพระชนมพันศาครบ เก้าสิบ พันศา
ขณะที่ทางสถานีโทรทัศน์ บี บี ซี นะครับ
ก็ได้มีการเผยแพร่สารคดีที่มีชื่อว่า
ซึ่งเป็นภาพโฮมวิดีโอของพระองค์ในพระอริยบทต่าง
แล้วก็ความเห็นของสมาชิกราชวงศ์ต่อภาพเหล่านั้น
เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองโอกาสพิเศษนี้
ขณะที่นักเขียนแล้วก็สื่อที่ติดตามเรื่องราวของราชวงศ์อังกฤษ
มองว่ายังไม่มีวี่แววนะครับที่สมเด็จพระราชินีนาถ
อลิซาเบธที่ สอง จะสละราชสมบัติ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ที่จัดทำเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ เก้าสิบ พรรษา ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ สอง
โดยมีทั้งภาพโฮมวิดีโอของพระองค์สมัยยังทรงพระเยา
ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ที่ทรงร้องเพลงและแสดงท่าทางประกอบ
ร่วมกับเจ้าหญิงมากาเร็ตพระคณิษฐา
และภาพทรงเล่นกับเจ้าฟ้าชายชาลส์พระราชโอรสที่ยังทรงพระเยาว์

ท่าทางการทรงพระดำเนินของเจ้าชายจอร์จพระโอรสของพระองค์
ช่างเหมือนกับของเจ้าฟ้าชายชาลส์ในขณะนั้นไม่มีผิด
นอกจากนี้ยังมีภาพของสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สอง
ขณะทรงม้าในการสวนสนามปี สองพันห้าร้อย
เจ้าฟ้าชายชาลส์ตรัสถึงพระมารดาว่าทรงเป็นนักขี่ม้าที่ยอดเยี่ยม
สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองมีพระชนมพรรษาครบ เก้าสิบ พรรษาในวันนี้
ซึ่งโอกาสเฉลิมฉลองนี้สำนักพระราชวังบักกิ้งแฮม
เผยแพร่พระบรมชายลักษณ์ของพระองค์และสมาชิกราชวงศ์
ทั้งพระบรมชายาลักษณ์ของพระองค์กับพระราชนัดดาและพระราชปนัดดาทั้งเจ็ดพระองค์
ซึ่งรวมถึงเจ้าชายจอร์จและเจ้าหญิงชาลอตแห่งเคมบริดจ์
และพระบรมฉายาลักษณ์ที่ทรงฉายกับเจ้าฟ้าหญิงแอนพระวรราชกุมารี
นอกจากนี้ยังมีพระบรมฉายาลักษณ์ที่ทรงฉายกับสุนัขทรงเลี้ยงพันธุ์คอกี้ทั้งสี่ตัวด้วย
ด้านปรายศนีย์ของอังกฤษได้ออกสแตมที่ระลึก
เป็นพระบรมชายาลักษณ์ของสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สอง
ทรงฉายร่วมกับเจ้าฟ้าชายชาวส์มกุฎราชกุมาร
รวมถึงเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายจอร์จ
ซึ่งทั้งสามพระองค์ล้วนเป็นรัชทายาทที่อยู่ในลำดับการครองราชย์ต่อจากพระองค์ทั้งสิ้น
ในโอกาสเฉลิมฉลองครั้งนี้เจ้าชายวิลเลี่ยมดยุคแห่งเคมบริช
ซึ่งทรงเป็นรัชทายาทลำดับที่สอง
ประธานสัมภาษณ์บีบีซีเกี่ยวกับพระอัยกา
ในฐานะทรงเป็นองค์ต้นแบบของการทรงเป็นพระประมุขที่ดีของประเทศ
Example of um, just what a sort of a good monarch can be. นอกจากนี้เจ้าชายวิลเลียมยังตรัสว่า
พระองค์จะเป็นคนแรกที่ทรงช่วยรับหน้าที่เหล่านั้นแทน
ยาวนานที่สุดของอังกฤษ Happened whereby
She was unable to fulfill her duties. ฮิวโก้วิกเกอร์นักเขียนและสื่อมวลชน
ที่มีผลงานเขียนมากมายเกี่ยวกับราชวงศ์อังกฤษมองว่า
หากในอนาคตเกิดกรณีที่พระองค์ไม่สามารถ
ปฏิบัติพระราชกรณียกิจได้
ก็จะต้องมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
แต่ตอนนี้เขามองว่าไม่มีสัญญาณใดที่ชี้ว่า
จะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนั้นขึ้น
ยังเชื่อว่าพระองค์จะไม่ทรงสละราชสมบัติ
และจะทรงเป็นพระประมุขของรัฐ
ที่ปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างแข็งขันต่อไป

บรรณาธิการนิตยสารมาเจสตี้
ที่บอกว่าพระองค์ยังทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง
ยังทรงม้าอย่างที่ทรงโปรดปรานอยู่เสมอ
จึงไม่มีเหตุผลที่พระองค์จะทรงหยุดปฏิบัติ
พระราชกรณียกิจอย่างกระทันหัน
บันเลงขึ้นด้านนอกพระราชวังวินเซอร์
ทันทีที่สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่

ท่ามกลางประชาชนที่มาจับจองพื้นที่

พระชนมพรรษาครบ เก้าสิบ พรรษาวันนี้
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน